ไปที่จังหวัดสุรินทร์ไปดูการแข่งขันเรือยาวที่เขาว่าเร็วแรงทะลุแหวกสายน้ำ
โอ้โห มันมากแล้วที่มันกว่าก็คือคนภาค
โอ้โหคุณไปเอาทีมงานภาคชุดนี้มาจากไหนทำไมถึงภาคได้มันขนาดนี้
เดี๋ยวผมพาไปดูภาพบรรยากาศโดยรวมภายในงานนี้กันก่อนเลยนะครับ
เริ่มต้นกันที่ป่าไปที่บริเวณลำน้ำมูลที่สวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชินีนาถจังหวัดสุรินทร์
ทางเทศบาลตะบนท่าตูมและองค์การบริหารส่วนตำบลสิบแห่งเลยนะ
เขามาร่วมกันจัดการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานแข่งเรือปลอดเหล้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้น
ชื่องานก็ดีดี ทำแบบนี้เพื่อเป็นการสืบสารอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีโบราณ
ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่ทางอำเภอท่าตูมเนี่ยนะเขาปฏิบัติสืบสารติดต่อกันมาอย่างยาวนานกี่ปีรู้ไหม ห้าสิบสาม
ปีแล้ว ใช่ครับปีนี้เขาบอกว่ามีประชาชนชาวสุรินทร์จำนวนมากที่ให้ความสนใจ โอ้ยเก่าแก่มาก
เข้ามาร่วมชมงานนี้ก็ทำให้บรรยากาศการแข่งเรือครั้งนี้มันคึกคักคือคนเขาแข่งเรือกันทุกปีทุกปี
แล้วยิ่งมีคนดูมากขึ้นทุกปีทุกปีแบบนี้แล้วปีนี้คนดูเยอะเนี่ยคนแข่งเขาก็มีกำลังใจ สู้กันสนุกสนาน
บรรยากาศก็คึกคลื้นอย่างที่เห็นนี่แหละครับแล้วที่คึกมาก ไม่รู้ไปโดนตัวอะไรมา ก็คือ
คนภาคนี่แหละโอ้โหภาคกันแบบมันจริงจัดหนักจัดเต็มนี่คือรุ่นใหญ่นะ
รุ่นใหญ่เขาแบบว่ามืออาชีพอยู่แล้วแล้วมีรุ่นเล็กด้วยเหรอคะ
มีสิครับมีเด็กน้องหนูระดับเยาวชนมาร่วมภาคในงานนี้ด้วย
เป็นอีกหนึ่งสีสันนะที่แสดงให้เห็นว่าเฮ้ยเด็กเด็กรุ่นใหม่นี่เห็นไหม
ห็นไหม เลยสนใจในงานแข่งเรืองานประเพณีแบบนี้ โอ้โหมีความสามารถนะ ค่ะ
ผมว่าเราไปดูลีลาของน้องเขาบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
เรือ พายเรือเข้าเร่น เดี๋ยว ช่วงนี้น้ำเยอะมากเลยเปียกไปหมดแขนแล้วค่ะคุณ ไม่
ใช่น้ำในหนองน้ำ น้ำลายนี่แหละ แต่ว่าลีลาน้องๆนี่โอ้โหเด็ดไม่แพ้

เก่งมากเลยอ่ะการประเภณีแข่งเรือยาวนักภาคก็ต้องอย่างนี้แบบแข่งตัวแบบนี้แล้วดูเด็กแต่ละคนอันนี้ผมขอชื่นชมจริงพวกน้องเนี่ยเก่งมากค่ะแล้วมันน่าดีใจตรงที่ว่าเดี๋ยวต่อไปในอนาคตเราก็จะมีคนรุ่นหมายมาสืบซ้างประเภณีมาทำแบบเนี้ยกันต่อไปด้วยนะคะเรายาวที่สืบทอดต่อไปอีกยาวนานเลยสมชื่
เขากำลังชอบ แหม เหนื่อยจังเลยนะมาพร้อมนะ